ครับมีพนักงานเก็บเงินหน้าห้องน้ำของตลาดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองนะฮะเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เธอ
เผลอหลับไป แล้วมีคนร้ายสองคนมาขโมยกระเป๋าเงินไป นี่เธอกำลังตามหาอยู่นะฮะ ค่ะ อืม
เอาไปแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ยยังไงเอามาคืนนะ นี่นะฮะผู้เสียหาย
แหมก็มันตีสามอะเนาะ บางทีทำงานมาเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนนะครับ
จังหวะเผลอหลับไปนะฮะพนักงานเก็บเงินที่หน้าห้องน้ำ
มีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนนะครับ คนหนึ่งลงมาดูลาดเหลาเห็นไหมฮะ
อ่านี่ แล้วพอเห็นหลับ หยิบไปเลย กระเป๋าแบบนี้
เป็นกระเป๋าที่เธอบอกเอาไว้ใส่เครื่องสำอาง ไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรมากมาย
นะฮะคืนสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ คุณภัทรวดีนะฮะ
พนักงานเก็บเงินหน้าห้องน้ำของตลาดแห่งหนึ่งที่อ่างทองนะครับเธอบอกตอนนั้นหลับอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงท่อนเหล็กเนี่ยมันหล่น สะดุ้งตื่นเห็นผู้ชายสองคนกำลังจะขโมยท่อนเหล็ก
เธอก็รีบแจ้งทางวิทยุไปยังเจ้าหน้าที่ในตลาดให้มาตรวจสอบ นี่แต่พอมาถึงเนี่ย
สองคนนี้ก็รีบขี่รถหนีไปแล้วคนนึงลงมานะฮะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ติดเครื่องรออยู่ อ่านอกจากที่จะมาเอากระเป๋าเธอแล้วเนี่ย
ไปคว้าท่อนเหล็กอีกจะขโมยท่อนเหล็กแล้วเหล็กมันหล่นนะฮะ
ทีนี้กระเป๋าที่หายไปเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะฮะคนร้ายคงจะคิดว่าเป็นกระเป๋าเก็บของมีค่า
ข้างในเนี่ยไม่มีเงินมีเครื่องสำอางนะมีแป้งพัฟมีดินสอเขียนคิ้ว
มีเซรั่มเอาไว้ทา ที่สำคัญเนี่ยคุณภัทรวดีบอกว่า
มันมีของสุดรักสุดหวงของเธอด้วย ในนี้นี่ในนี้นะ มีแหนบถอนขนรักแร้ อืม
อ่า ซื้อมาอันละ สิบบาทมั้ง เธอบอกสิบบาทยี่สิบบาทนี่แหละ ค่ะ
ซื้อมา ซึ่ง แหมถ้าหัวขโมยเอาไปแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
หรือใช้ไม่เป็นเนี่ยเธอบอกได้โปรดเอามาคืนหน่อยเถอะ
ว่ามันไม่ได้อะไรไปเลย มีแต่เครื่องสำอางที่แบบจะหมดแล้ว เออถ้าใช้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นก็เอามาคืนนะคะ เสียดายแต่
ที่เสียดายคือแหนบถอนขนจักแร้

นี่มาขโมยของเราไปได้ไงอะไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือจะโชว์เหรอ
ไม่รู้จะร้องไห้หรือจะยังไงดีหรือจะขำดี

คือสิ่งที่คนร้ายเอาไปไม่น่าจะได้ใช้สักอย่างแหละก็เป็นเครื่องสำอางเป็นเซรั่มทาหน้าเป็นอะไรแบบเนี้ย

นอกจากเอาไปให้ให้ใคร ให้แฟนเหรอหรือให้ใครก็ไม่รู้เอ้า แต่ผู้ชายคนนี้แหม
แฟนเขาเห็นภาพก็คงรู้แหละ เสื้อแบบนี้รูปร่างหน้าตาทรงผมแบบนี้นะฮะ
ทางเจ้าของกระเป๋าเครื่องสำอางบอกไม่ได้แจ้งความนะครับเพราะว่าของที่หายไปก็ไม่ได้มีค่าอะไร
แต่ก็อยากฝากเตือนคนที่ทำงานกลางคืนยังไงก็ต้องระวังตัวกันแล้วกัน
ขนาดเธอทำงานอยู่ที่ตลาดนึกว่าจะไม่มีอะไรนะหัวขโมยยังมาเลย
บอกถ้าใช้แล้วเอาไปแล้วใช้ไม่เป็นก็เอามาวางคืนตรงไหนก็ได้
แอบมาวางคืนเอาไว้ก็แล้วกันโดยเฉพาะแหนบ
แอบเข้ามาที่ตลาดแล้วก็วางไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวคนที่ตลาดเขาเจอก็มาให้เธอเองนั่นแหละ